คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูสถิติ
ในการจองซื้อสลากล่วงหน้าเนี่ย
ครั้งที่ผ่านมานั้นบอกอะไรเราได้บ้าง
ในเบื้องต้นนี้เราพบว่าจำนวนรายของผู้ที่สนใจนั้น

ในขณะเดียวกันครับจำนวนเวลาในการจองซื้อแต่ละครั้งนั้น
ก็ทำสถิติใหม่หมายถึงว่าใช้เวลาสั้นลง

มีการเปิดให้มีการจองซื้อในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อย
เพื่อที่จะเป็นการนำไปขายในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

นี่คือครั้งที่หนึ่งครับ ตัวเลขของจำนวนผู้ซื้อสลากนั้น
จะมีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ราย
ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สิบสาม นาที
นะครับเอาละครับถัดมาครับ

จำนวนผู้ซื้อนั้นขยับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย
โดยจำนวนเวลาที่ใช้ในการจองซื้อ
จะอยู่ที่ หก นาทีลดลงแบบครึ่งต่อครึ่ง
จากเดิมนั้นครั้งแรกใช้ สิบสาม นาที

โดยจำนวนผู้ที่สนใจจองซื้อมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย

มีการพิมพ์สลากจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ เล่มคู่นั่นเองนะครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาจากครั้งแรกที่มีการพิมพ์ไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เล่มคู่
มาครับคุณผู้ชมไปดูกันที่ครั้งที่สี่

ใช้เวลาในการจองซื้อทั้งสิ้นประมาณ สาม นาที
โดยมีจำนวนรายของคนที่สนใจในการจองซื้อทั้งสิ้นนะครับ
ตัวเลขคือ สี่พันสองร้อยสิบสาม ราย
ก้าวกระโดดเมื่อเทียบกันกับครั้งที่สามเนี่ยเกือบ สาม เท่าตัวด้วยกันนะครับ

ระยะเวลาใช้เพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้น ขายหมดจองเสร็จสิ้นครับ ปิดระบบได้จำนวนรายที่สนใจก็ยังคงอยู่ที่ สี่พัน กว่ารายนะครับ บวกขึ้นมาเล็กน้อย ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่พัน
ด้วยกัน ซึ่งมีการพิมพ์สลากออกมาทั้งสิ้นในครั้งนี้นะครับ

จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ เล่มคู่นั่นเองครับ

ใช้เวลาในการจองซื้อทั้งสิ้น สิบห้า นาที
จำนวนผู้ที่สนใจนะครับ
กับอีกเก้าสิบแปดรายด้วยกัน
โดยมีการพิมพ์สลากออกมาในครั้งนี้
ครั้งที่ หก นั้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มคู่ครับ

ใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชม
ถือว่าสั้นที่สุดในช่วงก่อนหน้านี้
เมื่อมีการเปรียบเทียบเรื่องของระยะเวลา
จำนวนของผู้ที่สนใจจองซื้อสลากนะครับ
มีทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายโดยประมาณนะครับ
แล้วก็มีการพิมพ์สลากออกมาในครั้งที่ เจ็ด นี้
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เล่มคู่ครับ

ในครั้งนี้มีจำนวนผู้สนใจจองซื้อทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก รายโดยประมาณ
ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาทีครับ
นาทีกับอีกสี่สิบเก้าวินาทีเพียงเท่านี้
ก็สามารถที่จะปิดระบบการซื้อขายและการจองสลากได้เรียบร้อย
นี่คือตัวเลขทั้ง แปด ครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ

สลากของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นงวดแรกที่พิมพ์สลากเพิ่ม สิบ ล้านฉบับคู่
และเปิดให้ซื้อสลากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบ เล่มคู่นะครับ
ก็ทำให้มีผู้ซื้อได้เพิ่มขึ้นกว่า สองหมื่น ราย
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีครับ

กระโดดเพิ่มขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ส่วนการเปิดให้จองสลากจำนวนผู้จองเพิ่มขึ้นมากตั้งแต่ครั้งที่ สี่ ครับ
โดยครั้งแรกถึงครั้งที่ สาม จำนวนสลาก หนึ่งแสนสามหมื่น เล่มคู่
มีผู้จองได้ไปเฉลี่ย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ราย
แต่ใช้เวลาลดลงครั้งแรก สี่สิบเจ็ด นาที
มาครั้งที่สองอยู่ที่ สามสิบห้า นาที
ครั้งที่ สาม ใช้เวลาไป ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ

งวดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่น เล่มคู่
ทำให้มีผู้สั่งจองได้เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นแปดพัน ราย
ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ

คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
สำนักงานสลากมีสลากให้จองเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนเล่มคู่

ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบเก้า นาที

จำนวนสลากเปิดให้จองเท่ากันที่ สองแสนสองหมื่น เล่มคู่
มีผู้จองซื้อได้เท่ากันที่ สี่หมื่นสี่พัน ราย
แล้วก็จำหน่ายหมดในเวลาที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม นาที

เปิดให้จองสลากงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม
ลดจำนวนสลากให้จองลงเหลือ สองแสน เล่มคู่

แล้วก็หมดในเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนั่นเองนะครับ
นี่คือเรื่องราวของตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล
สรุปมาให้คุณผู้ชมเห็นทิศทางแนวโน้มการเปลี่ยนแปลง
ตลอด แปด ครั้งของการซื้อขายก่อนหน้านี้นะครับ

ระยะเวลาใช้สั้นลงจำนวนรายต่อ
คนที่สนใจนั้นก็เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ